ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้ก็ขับรถไปถนนตรงนั้นนะนะ
เขากำลังทำทางขยายทางอยู่มันก็มีพวกแบบกรวดต่าง
ปรากฏว่าพอรถไปเหยียบแล้วปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โห
มันพุ่งนะพุ่งข้ามฝั่งแล้วไปพลิกคว่ำอยู่ข้างทาง
คุณผู้ชมสภาพนี้คนขับเละหรือรอด
ดูกันหน่อยไหมคะสภาพรถยังขนาดนี้คนขับจะเป็นยังไง
รถคันนี้เนี่ยค่ะทะเบียนอุทัยธานีพลิกตะแคง
เพราะว่าหลุดโค้งนะตกถนนแยกพะหนโยธิน
บ้านหนองพิกุลบ้านใหม่สามัคคีอยู่ที่ตาคลีนครสวรรค์ค่ะ
แล้วเห็นสภาพถนนใช่ไหมคะถนนมันเป็นแบบนี้เป็นหินกรวดอะ
เพราะว่าถนนเนี่ยยังอยู่ในช่วงระหว่างการขยายแล้วก็ปรับปรุงเส้นทาง
รถคันนี้ขับมาแล้วปรากฏเหยียบหิน
รถสายเลยสายแล้วก็สะบัดเลยนะคะ
พุ่งข้ามไปยังถนนฝั่งตรงข้าม
ตรงนั้นก็สูงตั้งสองเมตรแล้วก็ตกลงไปข้างทาง

คนขับคือนายพานุพงศ์อายุสามสิบปี
เมื่อกี้ที่เห็นแว๊บคือคนขับนี่ค่ะ

ไหนตามเนื้อตามตัวมีแผลแตกกระดูกหักอะไรหรือเปล่า

แต่ตัวของคุณพานุพงศ์เองก็ยังมึนงงอยู่แล้วก็ตกใจ

หลังจากส่งภรรยาและลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว

พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุทางมันโค้งมืดก็มืดด้วย
ถนนเป็นหินกรวดแบบนี้คุมรถไม่อยู่จริงค่ะ
แล้วพอตกลงไปข้างทางทำยังไงต่อ

หิน หนาครับ

สะบัด พอสะบัดมันก็
แล้วหักมานี่เลย ทางมืดไหมครับ มืดมาก เฮ้ยแล้วกู้ชีพยังไงเนี่ย
ไม่ต้องแปลกใจนะเขายังงงอยู่เลย
ว่าสภาพรถแบบนั้นแล้วตัวผมเนี่ยรอดมาได้ยังไง
บอกแค่ว่าตัวผมไม่ได้มีบาดแผลอะไรแต่ก็ยังมึนอยู่
ถามว่าคุณพานุพงศ์เห็นสภาพรถแบบนี้แล้ว
แต่คุณพานุพงศ์ไม่มีแผลเลย
มีอะไรของดีติดตัวไหมคุณพานุพงศ์บอกว่าผมเชื่อนะ
ถ้าเกิดนักข่าวไม่ถามผมก็จะตอบรูปหล่อหลวงปู่ทวด
ห้อยคออยู่เชื่อว่านี่ แหละนี่นี่เอามาให้นักข่าวดู อ๋อ
ทำให้แคล้วคลาดอย่างนี้ ถูกต้องให้ปลอดภัย
แต่อย่างหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมนอกจากหลวงปู่ทวดแล้วเนี่ย

ว่าถ้าเกิดว่ามีการปรับปรุงทำถนนทำทาง
อยากให้มีป้ายป้ายเตือนหน่อยไหม ติดไฟกระพริบให้รู้ไหมเอาครับ
เอากรวยเอาแบรีเออร์มากั้นหน่อย
เพื่อที่ว่ารถที่เขาขับมาแล้วก็ไม่ได้ชินเส้นทาง
จะได้รู้ว่าตรงนี้มีการทำทางอยู่แล้วก็ไม่เกิดอุบัติเหตุ
เพราะว่าจุดตรงนี้ก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยเหมือนกันนะคะ ครับ